คุณผู้ชมครับไปกันต่อที่กรสินค่ะมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อคุณลุงคนหนึ่ง
นะคะวัยสี่สิบสี่ปีเขาขับรถกระบะอยู่ในซอยอืม
แล้วมีจักรยานยนต์สวนทางมาแน่นอนซอยแคบมีการเบียดกันจนกระทั่งทำให้คนขับรถจักรยานยนต์
ซึ่งเป็นวัยรุ่นในชุมชนนะคะเกิดความไม่พอใจ
ลงมาต่อยคุณลุงจนบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
นี่คือสภาพอาการบาดเจ็บของคนขับรถกระบะนะคะ
คือนายจันทรทรัพย์สำรานวัย สี่สิบสี่ ปี

แผลนี่ปูดบวมเต็มใบหน้านอนสลึมสลืออยู่บนเบาะคนขับรถกระบะ
กระบะคันนี้เป็นกระบะสีเทานะคะ
ทะเบียนบ่อใบไม้มมหกเก้าแปดสามกาลสิน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
ทีนี้หลังจากที่มีการประสบเหตุแบบนี้แล้วเนี่ย

นี่ค่ะโอ้โหสภาพอาการบาดเจ็บเขานะ

ใช่ค่ะนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วย
ทีนี้ภายหลังเกิดเหตุเขาก็มีการสอบสวนดูทราบว่า

มีเรื่องกันกับรถจักรยานยนต์ในหมู่บ้าน
ในพื้นที่บ้านพลทองหมู่สองตำบลพลทองเมืองกาฬสินธุ์นะคะ

ประเด็นคือคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าเขาอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักห้าสิบเมตร
กระบะของคนเจ็บเนี่ยขับมาในถนนตามหมู่บ้านปกติดี

ทีนี้กระบะเลี้ยวด้วยกระทันหันนะคะ

ทำให้เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นเขาออกมาดูปรากฏว่า
กระบะคันนี้กับรถจักรยานยนต์มีปัญหากัน
เนื่องจากว่ารถจักรยานยนต์สวนเลนมาจากฝั่งตรงข้าม
เป็นวัยรุ่นน่ะนะคะขี่สวนทางมาโดนกระบะเบียด
ก็เลยเกิดความไม่พอใจโมโหลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์
แล้วเปิดประตูของคนขับกระบะนะคะ
แล้วก็กระหน่ำต่อยทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแบบนี้
ก่อนที่คนขับรถจักรยานยนต์หรือว่าคนก่อเหตุเนี่ยจะหลบหนีไปนะคะ
แล้วก็สภาพอาการบาดเจ็บก็อย่างที่เห็นในภาพเลย
ถึงขั้นเลือดตกยางออกกันเลยทีเดียวนะคะ
ภายหลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนของสภ.เมืองกาฬสินธุ์ก็จะมีการ

ว่าตอนนี้ต้องพักรักษาตัวก่อนนะคะ
ส่วนฝั่งทางด้านคนก่อเหตุก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
เดี๋ยวต้องตามล่าตัวต่อไปเพื่อมาสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ